มาดูที่ปราจีนบุรีกันบ้างดีกว่าครับ
บรรดาลน็อตยึดเสาไฟฟ้าเนี่ย
เห็นว่ามันตัวเล็กนะแต่ว่าจริงเนี่ย

ที่จะน็อตเสาให้มันตั้งตรงานอยู่แบบนี้

ยึดเสาให้มันตั้งตรงานอยู่แบบนี้นะครับ
ไม่งั้นนะแค่ถอดออก
แค่น็อตเดียวเนี่ยมันอาจจะหลุดไปได้หมดเลยทุกเสา

เอียงแล้วนั่นน่ะอย่าบอกนะว่ามีคนแอบไปถอดน็อต

นี่ที่ปราจีนบุรีนะมีโจรขโมยน็อตยึดเสาไฟฟ้าแรงสูง

ทำให้เสามันเอียงพร้อมที่จะล้มลงแล้ว
ถ้าล้มลงนะมันสร้างความเสียหายมหาศาลคุณ
เพราะมันจะกระทบต่อเขตอุตสาหกรรมในพื้นที่
ที่จะไม่มีไฟฟ้าใช้
นี่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้ากบินบุรีนะครับ

พบว่าบริเวณโครงเหล็กมันเอ็น

ริมถนนสายสุวรรณสามสามกบินบุรี

ที่ยึดเสาที่ยึดฐานเอาไว้เนี่ย

ถอดหายไปถอดไปสิบต้น

จะทำให้พื้นที่ทั้งอำเภอกบินบุรี
ของปลาจีนและเขตอุตสาหกรรมในพื้นที่

เจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าเร่งแก้ไข

เนื่องจากมันมีลมกระโชกแรงด้วยนะ
จะเกิดอันตรายต่อบ้านเรือนประชาชนริมถนน ปั๊มน้ำมันที่อยู่แถวนี้ด้วย แล้วก็นิคมอุตสาหกรรมนะครับ หัวหน้าแผน
ปฏิบัติการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกบินบุรีเปิดเผยบอกว่าเท่าที่สำรวจนะพบน็อตยึดเสาหายไปสิบต้นเลย

ยังมีอีกหลายต้นที่เราจะต้องสำรวจ

ระยะทางประมาณหกสิบกว่ากิโลเมตร
จ่ายให้จ่ายไฟให้อำเภอกบินบุรีทั้งหมดเลย
ถ้าเสาล้มสักต้นหนึ่งคุณมันดึงไปหมดเลย
ใช่มันจะเป็นโดมิโน่เลยนะแล้วมันกระทบกับการจ่ายไฟ
ใช่ตรงนี้มีนิคมอุตสาหกรรมอะไรบ้างคุณ
นี่ฮะอุตสาหกรรมนนทรีย์อุตสาหกรรมกบินบุรี
นิคมอุตสาหกรรมไฮเทคนะฮะแล้วก็อาจจะลามไปถึงจังหวัดสะแก้วเลยนะครับ
ดังนั้นฝากถึงร้านรับซื้อของเก่านะคุณนะ
หากมีคนนำน็อตลักษณะที่มันแบบเอ๊ะไม่ใช่น็อตทั่วไปเนี่ย
เอามาขายและยังเป็นน็อตใหม่อยู่นะ
เพราะว่าเป็นน็อตของเสาไฟฟ้าแรงสูงเนี่ย
ห้ามรับซื้อเด็ดขาดและขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่
เพื่อการจับกลุ่มทันที
ถือว่าเป็นการละเมิดทรัพย์สินทางราชการ
ส่งผลเสียหายเป็นบริเวณกว้างถึงขั้นร้ายแรงเลยนะ
เพราะหากล้มเนี่ยโอ้โหไม่อยากจะพูดเลยเลยนะฮะ
ความคืบหน้าล่าสุดนะเจ้าหน้าที่การไฟฟ้ากบินบุรี
พร้อมด้วยการไฟฟ้าเขตพระนครศรีธุยานะครับ
ระดมกำลังเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเนี่ย
เร่งกู้เสาให้กลับคืนมาเหมือนเดิมนะครับ
ซึ่งจากการสำรวจล่าสุดช่วงเช้าวันนี้
พบว่ามีจำนวนเสาไฟที่เสียหาย
น็อตเนิร์ดมันหายไป ยี่สิบ ต้นแล้วครับ
เบื้องต้นเมื่อวานบอกสิบต้นใช่ไหม ใช่
วันนี้สำรวจใหม่ ยี่สิบ ต้นแล้วคุณ
บางต้นน็อตที่ยึดเสาถูกถอดจนเกลี้ยง
ไม่มีสักตัวเลยเสาก็เอ็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ

ที่กำลังจะล้มให้มันตั้งตรงเหมือนเดิมนะครับ
ก็ใช้รถเครนขนาดใหญ่สองคันยก
แล้วก็ถอดเหล็กเสาออกทีละชั้นทีละชั้น
ก่อนจะมีการเปลี่ยนเสาใหม่มาเป็นเสาคอนกรีตนะครับเพราะว่าเสาโครงเหล็กเนี่ยอุปกรณ์แล้วก็อะไหล่เนี่ยมีจำกัดแล้วน็อตเนิร์ดมันก็หายไปแล้วส่วนเสาต้นอื่นที่ยังใช้ได้อยู่ยังตั้งตระหง่านอยู่นะครับค่ะ
จะต้องเอาน็อตตัวใหม่เนี่ยยึดเข้าไปแทนที่ แล้วก็ทีนี้ทำไงรู้ไหมคุณ ไม่ให้มาไขน็อตเอาไปได้ ง่ายๆเนี่ยเชื่อมเลย เชื่อมน็อต ติดกับเสาเหล็กเลย ติดกับโครงเหล็กเลย ป้องกันไม่ ให้โจรกรรมน็อตได้อีกนะครับ แล้วก็ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ทำไงคะ เออเออเออ อ๋อ เออ ค่ะ กบิน
บุรีเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด

กล้องไหนจับภาพของคนร้ายได้บ้างคุณ

ใช่แล้วอย่างนี้มันอันตรายไงมันจะส่งผลกระทบเป็นวงกว้างเลยนะ